ไปเลยจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ

แต่ว่ารักษณะมันคล้ายกับป่าหิมพาน

มีถ้ำเยอะแยะไปหมดเลย
แต่ที่สำคัญเขารักษาฟันผูของคุณได้นะ

มีน้ำผู้ขึ้นมาแบบนี้ไม่ต้องไปบ้วนปาก

ไม่ใช่ค่ะมันคือคลินิกทันตกรรมนั่นเอง

ร้านนี้อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานี

เขาเนรมิตอาคารสามชั้นให้เป็นถ้ำ

ก็ทำให้ลูกค้าหรือว่าผู้ที่มาใช้บริการ

เขายังวาดเป็นรูปสระดอกบัว

สวยงามแล้วก็มีการจำลอง
ถาวันขนาดใหญ่มาไว้ภายในห้อง

เป็นการสร้างความประทับใจให้
กับผู้ที่มาใช้บริการค่ะ กลัวอยู่นะคะเพราะว่าเป็นคนที่ กลัวเรื่องฟันมากเรื่องทำฟัน
มากแต่พอมาถึงตรงนี้แล้วมันเพลิดเพลินมันมีความสุข สุขที่เราได้เห็นในสิ่งที่เราชอบ ในสิ่งที่เราอยากจะเห็น ยิ่งยิ่งเดินเดินเดินขึ้นไปยิ่งมีความสุขมากค่ะ แล้วมันทำให้เราผ่อนคลาย จากที่เรากลัว นี่เป็นความรู้สึกของลูกค้าโอ้

ด้านเจ้าของคลินิกเขาก็เล่าถึงแรงบันดาลใจ
ในการออกแบบแล้วก็ตั้งชื่อถ้ำว่า
ถ้ำประกายทองทะลุมิติ

เพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ของความสงบค่ะ
แต่ว่าในขณะเดียวกันก็อยากจะตกแต่ง
แล้วก็ประยุกต์ให้มันมีความสวยงามด้วย
รวบรวมเอาลักษณะต่างๆที่มีในเมืองอุบลอย่างเช่น ลักษณะของหิน ลักษณะของสามพันโบกครับผมแล้วก็เราก็เอาน้ำตกมาใส่ตรงนี้ด้วยหรือในส่วนของห้องรับแขกก็จะเป็นภาพวาดทุ่งดอกบัวที่มีความสวยงามเป็นการรวมเอาเอาวัฒนธรรมหรือความเป็นอุบลเนี่ยเข้ามา อืมรวบรวมเอาโอ้โฮ
วัฒนธรรมความเป็นจังหวัดอุบลราชธานี

นอกก็เป็นตึกแถวอาคารพาณิชย์ธรรมดานี่แหละค่ะ
ส่วนราคางบประมาณในการสร้าง
เดี๋ยวเจ้าของร้านเขาไม่ขอเปิดเผยแล้วกัน

คุณไปทำฟันเลยร้านนี้

คุณชนะคะอาการคุณคงหนักแล้วแหละรีบ

โมฮอ เป็นลม